ส่วนอีกหนึ่งเมนูที่อยากให้ลองนะครับลงตายกันไหม

สุราชไปเมืองสุราชธานีนะครับไปทานข้าวคลุกกะปิที่นี่
โอ้โห ท็อปปิ้งคือที่วางโรยอยู่บนหน้าเนี่ยนะเยอะมากจนแทบจะไม่เห็นข้าวคุกกะปิข้างล่าง

ถูกต้องเลยนะครับไปที่ร้านนี้ครับร้านข้าวคุกกะปิแสนอร่อยอยู่ที่หมู่หนึ่งถนนศรีเกษมสองตำบลมะขามเตี้ย
อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีเคล็ดลับนะครับที่ครองใจลูกค้ามานานแล้วก็เพราะว่าเขาใช้ข้าวหอมมะลินะครับอย่างดีเลยคัดสรรมาคลุกกับกะปิ
แล้วก็มีหมูสับกุ้งแห้งหมูหวานกะหล่ำปีซอยมะม่วงซอยไข่ซอยพริกซอย
ปากก็ซอยเคี้ยวเข้าไป

เอาแต่จริงดูภาพดูภาพดูภาพนี่ข้าวคุกกะปิเขาคือที่เขาโรยมาบนหน้า
ข้าวคลุกกะปิมันเยอะมาก สุดยอดเลยครับ เครื่องแน่นมากค่ะ
เห็นแล้วเนี่ยน่ากินน่ารับประทานเลยทีเดียว แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะ
ขาดไม่ได้เลยแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของร้านนี้เขาจะโรยหอมเจียวมาด้วย
มันก็จะทำให้หอมขึ้นอะเนาะ ใช่มันจะทำให้รสชาติมันเจ้มจ้นหอมมัน
กินไปทานพร้อมกับหมูหวานแบบนี้นะโอ้โหสุดยอดเลยล่ะครับคุณผู้ชมครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามนะครับคุณวิระสุภาการเจ้าของร้านเขาก็เล่าว่านะครับ
เปิดร้านขายข้าวคุกกะปิมานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว ซึ่งข้าวคุกกะปิก็เป็นเมนูแนะนำเลย
ลูกค้ามาที่นี่ก็ต้องสั่งกันทุกคนส่วนอีกหนึ่งเมนูที่ก็สั่งกันเยอะก็คือข้าวผัดแกงเขียวหวาน
น่ากินมากเลยอะ เป็นสูตรที่ร้านเขาคิดเองนะครับ อันนี้ข้าวอะไรคลุกน้ำพริกเหรอคะ?
ข้าวผัดน้ำพริกลงเรือ ใช้ปลาทูตัวใหญ่ๆตัวเดียวนะแต่ชื่อปลาทู ปลาทูด้วย
แล้วทำไมมีตัวเดียว ละกี่ตัว ก็ชื่อปลาทูไง ตัวเดียว
แล้วเป็นปลาทูได้ไง เอาก็มันชื่อปลาทูแต่มาตัวเดียว
แต่ว่าเขาใช้ตัวใหญ่ ราวกับใช้สองตัว ค่ะ อ๋อ แล้วนี่คืออะไรอะคุณ พอ
ไปดูอย่างอื่น ต้มยำเหรอ ไหนไหนขอดูหน่อย เป็นต้ม
ไข่เจียวเลยค่ะ ต้มยำไข่เจียวใช่ไหม อ่า
เป็นต้มยำเป็นข้าวผัดต้มยำก็มีแล้วก็ น้ำอะไรอย่างนี้
เออประมาณนั้นแหละโอ้โหเขาบอกว่าหลายเมนูที่ลูกค้าเขาติดอกติดใจสั่งกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ
อยากไปทานใช่ไหมคุณผู้ชมน่าจะอยากไปทานด้วย คุณวีระเนี่ยนะครับเขาเปิดร้านขายทุกวัน อยากมาก ค่ะ อยากค่ะ คุณ ค่ะ อ๋อ
คุณจะพาไปเหรอคะ
ผมคงพาไปไม่ไหวในช่วงนี้งานยังยุ่งอยู่แต่ถ้ามีเวลาจะไปทานแน่นอน
แล้วเขาขายทุกวันนะฮะคุณผู้ชมฮะนี่เลยคุณผู้ชมครับเขาเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็น
หมายเลขโทรศัพท์ก็ขึ้นให้แล้วนะครับสองหมายเลขนี้ถ้าไปไม่ถูกโทรไปสอบถามกันได้ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง แปด เก้า หนึ่ง หก แปด และอีกหนึ่งหมายเลข ศูนย์ แปด
ขออภัยครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ เจ็ด อะโทรกันไปที่ตามหมายเลขที่ผมบอกไปนะครับข้าวคลุกกะปิอยู่ที่ถนนศรีเกษมสองตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปอิ่มอร่อยกันได้ข้าวคลุกกะปิ
เสียงท้องใครร้อง เสียงท้องใครร้อง เมนูเลยค่ะ เสียงท้องร้องหรือว่าท้องเสียค่ะ เสียงแบบนี้ เสียงแบบนี้ไม่ดีไม่ดีแน่เลยงานจะเข้าเสียงแบบนี้